พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูพิธีชาปนกิจศพคุณโอวรุธวรธรรม
อดีตพระเอกชื่อดังพระเอกหน้าหวานของคนไทยที่
เมื่อวานนี้ก็เป็นบรรยากาศที่โศกเศร้าเพราะว่าเป็นการร่วมอาลัยกันเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ที่วัดรัฐิวันพระนอนขอนตานศักดิ์สิทธิ์จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ซึ่งเป็นสถานที่จัดพิธีชาปนกิจศพคุณโอวรุษหรือว่านายวรุษวรธรรม
ดารานักแสดงอดีตพระเอกชื่อดังที่เสียชีวิตลงจากโรคประจำตัว
โดยมีผู้ไปร่วมพิธีอย่างคับข้างนะครับทั้งในแรมนางอรพินวรธรรม
เป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณโอพร้อมทั้งคนในวงการบันเทิง
เช่นคุณนีโน่คุณแหม่มจินตลาสุขพัฒน์คุณตั้มสมประสงค์
และเพื่อนนักแสดงอีกหลายท่านตลอดจนประชาชนแฟนคลับของคุณโอ
ก็ไปร่วมกันส่งดวงวิญญาณ ของคุณโอให้ไปสู่สุขติเป็นครั้งสุดท้าย
ซึ่งผู้ที่ไปร่วมงานจะได้รับของที่มรลึก
ก็เป็นซองผ้าที่ข้างในบรรจุพระหลวงปู่ทวด
โปสต์การ์ดของคุณโอในชุดทหารโกบุริ
เป็นภาพยนตร์ที่สร้างชื่อกับคุณโอตั้งแต่บัตรนั้นเป็นต้นมา
แล้วก็มีหนังสือเกี่ยวกับประวัติของคุณโอด้วยนะครับ
หลังจากเสร็จพิธีชาปนกิจนะฮะทางคุณดิโน่เป็นเพื่อนคนสนิทเป็นรุ่นพี่
คนสนิทของคุณโอก็บอกว่าวันนี้เนี่ยนะฮะได้นำเท่ากระดูกไปลอยอังคารที่ทะเลสาบดอยเต่า
จังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าพี่ชายของคุณโอก็เสียที่เสียไปก่อนเนี่ย
ก็นำเท่ากระดูกไปลอยที่นี่เหมือนกันนะครับทางนี้ต้องการให้ทั้งสองคนนั้นอยู่ด้วยกันพี่น้องกันนะครับ
ส่วนเงินที่จัดงานพิธีศพตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ใช้ไปประมาณสองแสนนะฮะ
และเงินที่ได้รับบริจาคจากแฟนคลับประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาทหลังจากเสร็จพิธีแล้ว
ก็จะมอบเงินทั้งหมดที่เหลือเนี่ยให้กับครอบครัวของคุณโอต่อไปเพื่อไปนำไปใช้จ่าย อย่างประหยัดต่อไปนะครับ
ก็เราไทยรัฐทีวีก็ร่วมส่งคุณโอเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ